แก้มถามเลยหลายคนก็จับตามองว่างานนี้มันเป็นแบบรวมนางงาม
แล้ว เหมือนว่าทางงานเขาดิวน้ำตาลไปเออ
แล้วน้ำตาลถามว่าทางงานมีเราหรือเปล่า

มาไง เออ แล้วก็ไม่มา อันนั้นก็เรื่องของเขาแล้วล่ะค่ะ
เพราะหนูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ใช่ไหม
จริงเรากังวลไหมคะนะตอนแรกที่แบบว่ารวมนางงามแล้วแบบจะมีน้ำตาหรือเปล่า
อะไรเงี้ย ไม่กังวลนะคะเจอก็เจอได้ก็ไหนเห็นสัมภาษณ์บอกว่าเจอได้ก็ก็เจอได้ค่ะ

รู้มาก่อนไหมว่ามีชื่อน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทราบมาก่อนว่า
มีชื่อน้องหรือเปล่าแต่รู้อยู่แล้วว่าถ้ามีการรวมนางงามมันจะต้องแบบรวม ทุกเวทีทุกมงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
คือมาก็เจอได้หนูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ได้ถาม
ทางทางงานก่อนไหมคะว่าจะมีใครมาร่วมงานบ้างอะไรเงี้ย
ก็ถามเป็นปกติอ่ะค่ะไม่ต้องถามเป็นปกติอีกแล้วค่ะ

ล่วงหน้าตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าวอยู่แล้วอะก็เลยไม่ได้แบบซีเรียสอะไร อืม
ส่วนตัวเราสามารถเจอได้คุยได้

เหรอ อืมไม่รู้อะค่ะนิสัยแกไม่รู้ไม่พูดอะค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้รู้ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้ว่า feedback เป็นยังไง เออแต่ก็

ก็มีก็มีค่ะมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ก็
ส่วนตัวเราเราอยากจะมีโอกาสได้แบบ

ตัวหนูเองอะไม่มีอะไรตัวน้องก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง

แล้วอย่างพวกร่างอวตารที่เราบอกที่อยากจะเคลียร์อะไรกับเขาบอกให้เขาเข้าใจอะไรไหม โอ้ยคน
อืม กลัวไหมคะว่าเขา

คิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรอ ก็คือมันพูดเยอะอะมันพูดยังไงดีอะก็คือ
เขาเขาคงจะคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่าพอมีเรื่องเขาเลยเข้ามาคุยหรือเปล่า อ๋อ แสดงว่าเราก็ รอให้เขาเข้ามาคุยคือรอให้เขาเข้ามาคุยไหม เข้าใจไหมเรื่อง หรือทุกคนงง ๆก็ไม่รอค่ะคุยก็คุยไม่คุยก็

จริงทางผู้ใหญ่เองเขาอยากจะเป็นกาวใจไหมว่าแบบ
มีปัญหา อะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทางกองอะไรเงี้ย

มันก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งเป็นเวทีเดียวกันอยู่แล้ว
คือถ้าน้องรู้ตัวว่าน้องเป็นเด็กแล้วทำผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือผู้ใหญ่เขาให้โอกาสแล้วก็ขอโทษอยู่แล้ว

เพราะหนูเป็นคนแบบหนูทำก่อนผิดแล้วค่อยว่ากันผิดแล้วก็ว่ากันว่าผิด

ก็คือถ้าเราทำผิดแล้วก็พี่คะขอโทษก็แค่นั้นมันก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
หนูเนี่ยเชียร์น้องตั้งแต่น้องเนี่ยเข้า สี่สิบสี่ คนด้วยซ้

แล้วก็พอไปประกวดเมืองนอก ทุกคนจะเห็นว่าหนูช่วยโหวตช่วยแบบออกตัวแรงมาก
ทุกคนก็เห็นถ้าตามไม่ใช่มาดูตอนเฉพาะช่วงเวลานี้
แต่ว่าดูเฉพาะช่วงเวลานี้หนูก็ไม่ได้ว่าเพราะหนูก็เป็นแบบนี้

จะแรงแล้วก็ด้วยคำพูดหนูอาจจะเป็นคนแบบโผงผางอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าหนูจะใช้แบบ มันคิดไม่ออก
หลังจากที่แบบเราเหมือนให้สัมภาษณ์ไปแล้ว

ไม่สบายใจอย่างหนึ่งเพราะว่า ก็มันมีผลกระทบหลายๆส่วน
คือถ้ามันมีผลกระทบให้แก้มคนเดียวแก้มก็โอเค
แต่ว่าอันนี้มันมีผลกระทบไปทางกองทางน้องทางอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราเองก็อาจจะแบบ อาจจะแบบ ใช้อารมณ์ใช้ความสนุกส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
แต่ก็ขอโทษทางผู้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ไม่มี
มีอะไรอะค่ะทางผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร

เหมือนแบบเอ๊ะจะมีงานอะไรมีกระแสอีกแล้วมี
แสอีกแล้วเอ๊ะทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่จบสักที
ก็รอลุ้นกันต่อไปว่างานหน้าจะเจอเปล่าปีหน้า